ได้เวลาของสีสันไทยรัฐจอบประเด็นแล้วนะครับ
คืนนี้เรามีเรื่องราวของอาชีพที่มีความใกล้ชิดกับประชาชนมาฝากครับ

สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับประชาชน ว่าแต่วิธีการจะจัดเต็มแค่ไหน ไปฟังเสียงพร้อมๆกันครับ
ชาวบ้านเขาฟังอย่างเงี้ยเขาโทรแจ้งตำรวจคุณตำรวจ
มาดูหน่อยชาวบ้านเนี่ยไม่ได้หลับได้นอนเลยคนเฒ่าคนแก่ก็นอนไม่ได้
คลิปนี้ต้องบอกว่าไอเดียดีเมื่อคุณลุงทำ
นักการพานโรงแห่งโรงเรียนบ้านแม่งูดอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่
หัวใสดัดแปลงรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจให้กลายมาเป็นมอเตอร์ไซค์ตัดหญ้า
ว่าแต่ท่านผู้อำนวยการครับสองขั้นปีนี้ถ้ายังมีเหลือ
ฝากพิจารณาความดีความชอบให้คุณลุงด้วยนะครับ เยี่ยมจริงๆ